ยิ่งใกล้ถึงวันรับสมัครเลือกตั้งสสนะครับก็คือช่วงเวลา สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์นี้
แต่ละพักการเมืองตอนนี้ก็ขยันลงพื้นที่ขอคะแนนจากประชาชนนะครับ
วันนี้เราจะพาไปดูความเคลื่อนไหวแล้วก็สีสันของแต่ละพักกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง

แก่นำพักพลังประชารัฐขยันลงพื้นที่ต่างจังหวัดอย่างต่อเนื่อง
นักการเมืองเก่าอย่างนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
รอบนี้รับบทถือไมค์ปราศัยขายนโยบาย
แต่ดูเหมือนคนที่จะสนุกสุดมันมากที่สุด
คงหนีไม่พ้นหัวหน้าพักอย่างนายอุตมะสาวนายน
ที่ไม่ว่าจะขึ้นเวทีไหนก็ลุกขึ้นมาเต้นเวทีนั้น
เรียกได้ว่าม่วนหลายๆ โยกไป โยกมา
หวังโกยคะแนนเสียงทุกภาคเลยจ้า
ส่วนพักชาติพัฒนาก็ไม่ยอมน้อยหน้า
เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอกอทมสามสิบเขตไปหมาดเมื่อเช้านี้
ส่วนใหญ่เป็นหน้าใหม่ทางการเมือง
จะแนะนำตัวแบบเรียบก็คงไม่น่าสนใจ
เลยขอมาแบบโลกต้องจำ
แต่ไม่เครียดเหมือนที่นายสุวัสดิลิปตะพันลบ
ประธานที่ปรึกษาพรรคบอกไว้
ขอทำการเมืองแบบสบายไร้แรงกดดัน

สบายแค่ไหนไปดูกันค่ะ
มีนบุรีคันนายาว ผมต้องการทำสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ใช่แค่เป็นการสร้างสีสันแต่ผมต้องการทำให้พี่น้องประชาชนรู้ว่ายังมี
เยาวภาปุระคนไทยนะคะ ว่าที่ผู้สมัครเขต ยี่สิบแปด บางแค กีฬาสร้างคน
นี่ก็มาแบบมาเฉียบแต่ไม่เงียบนะคะพรรคประชาชาติ
เพราะเปิดตัวที่ภาคใต้ปัตตานี
แต่มาเปิดเวทีปราศัยในเมืองหลวงกรุงเทพมหานคร
เพิ่งผ่านพ้นไปหมาดที่ย่านสงประพาดอนเมือง
หัวหน้าพักอย่างนายวันมุธมัธนอมธา
อดีตประธานรัฐสภาและอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรยืนยันว่า
ไม่ใช่พักของคนใต้ไม่ใช่พักของไทยมุสลิม
แต่เป็นพักของคนไทยทุกคน
เลขาธิการพักผิดซะอย่างนั้น

พรรคประชาชาติคือของคน
ทุก ชาติพันธุ์ทุกเชื้อชาติทุกศาสนา
ผมเป็นคนมุสลิมจากภาคใต้
แต่รองเลขาธิการของผมนะครับ

เป็นคนสำคัญของพรรครองจากหัวหน้าพรรคคือ
เลขาธิการพรรคประชาชาติ
ปิดท้ายที่สองพักการเมืองใหม่อย่างพักประชานิยม
พลตำรวจเอกยงยุทธ์เทพจำนงหัวหน้าพัก
ยกทัพลงถิ่นในหัวจังหวัดตรัง
เพื่อเปิดตัวผู้สมัครสอสอสิบจังหวัดภาคใต้
โดยหยิบยกนโยบายแก้ปัญหายางพาราและปาล์มน้ำมันแบบครบวงจร
แต่จะเปิดตัวแบบธรรมดาโลกก็ไม่จำ
ก็เลยต้องตั้งวงแถลงกันกลางสวนยางพาราแบบนี้ล่ะค่ะ
เรียกได้ว่าเมื่อสวมบทบาทนักการเมืองแล้ว

วันก่อนระหว่างเปิดตัวผู้สมัครสอสอภาคอีสาน

เมื่อได้ยินเสียงพินเสียงแคนมนต์เสน่หดนตรีอีสาน
ท่านหัวหน้าพักและสมาชิกพักก็ต้องออกอาการแบบนี้ล่ะค่ะ
ส่วนพักสามัญชนที่ส่วนใหญ่เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
สะท้อนแนวคิดทางการเมืองของคนรุ่นใหม่
ด้วยการแสดงละครเสียดสีทางการเมือง
สลับกับการอ่านบทกวีบนเวที
ซึ่งเดิมก็ตั้งใจจะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอ

เมื่อเจอมาตรการของกรกต.
ใครจะลงสมัครสอสอก็ต้องยื่นบัญชีย้อนหลังสามปี
เป็นผลให้รายชื่อว่าที่สอสอเป็นหมันบางส่วน
ส่งได้มากที่สุดก็ประมาณ สิบเจ็ด เขตเท่านั้น ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน